เรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้าไปดูตัวเลขกันหน่อยก็แล้วกัน
ด้วยความที่มันจะใกล้เฉลิมฉลองเทศกาลวาเลนไทน์แล้วด้วยนะคะ
ดูตัวเลขผู้ติดเชื้อกันหน่อยนะคะ วันนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมา
หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง รายก็ทะลุ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหมือนเดิมนะคะ
โดยผู้ติดเชื้อในประเทศอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เก้าสิบห้า รายนะคะ
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อในเรือนจำพบแปดสิบเจ็ดรายนะ
ติดเชื้อจากต่างประเทศก็มีสักสองร้อยรายค่ะถ้าติดเชื้อสะสมแล้วเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่โควิดระบาดเลย สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
ส่วนทางด้านตัวเลขของผู้เสียชีวิตค่ะมียี่สิบสี่แล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตสะสม สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ศพค่ะ
หายป่วยกลับบ้านอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบสอง รายค่ะ โอ้ติดอยู่ หมื่นห้า
หายแล้วเก้าพันกว่าแล้วที่รักษาอยู่คุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะ
เป็นแสนหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเก้ารายนะคะ
ในจำนวนนี้อาการหนัก หกร้อยสี่สิบเอ็ด ราย แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจ
หนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย ย้ำเตือนกันนะ
เรื่องตัวเลขโควิดเอาจริงคือจากดูกราฟเนี่ยมันก็พุ่งขึ้นมาเรื่อย
เพราะว่าพอมันใกล้เมื่อกี้คุณนัทธนันบอกว่าใกล้เทศกาลวันแห่งความรัก
มันเป็นเทศกาลที่คนมันต้องใกล้ชิดกันก็เลยเป็นห่วงเลยย้ำเตือนว่ากาดเราต้องสูงอยู่นะคะ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะด้วยความที่พรุ่งนี้นะ
วันวาเลนไทน์แล้วก็แน่นอนว่าก็จะมีคำเตือนออกมานะคะ
จากทางด้านของคุณหมอสุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยค่ะอธิบดีกรมอนามัย
ก็บอกว่าแหมถึงเทศกาลแห่งความรักแบบนี้ก็อยากจะให้คำแนะนำในเรื่องของการปฏิบัติตัว
สำหรับหนุ่มสาวหรือใครที่อาจจะฉลอง
อยากจะออกไปฉลองกันนอกบ้านนะคะ
แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยต่าง
ก็ให้คำจำกัดนิยามไว้แบบนี้ว่า
มีรักที่ปลอดภัยมั่นใจปลอดโควิดค่ะ
แนะนำว่าสิ่งที่คู่รักต่างควรทำ
ไปรับวัคซีนตามเกณฑ์แล้วก็เข็มกระตุ้นตามคำแนะนำ
ต้องคัดกรองตัวเองประเมินความเสี่ยง
อย่างเช่นเราไปสถานที่เสี่ยงที่ไหน
มาก่อนหน้านี้หรือเปล่าก่อนจะมาเจอกัน
หรือว่าเรากำลังจะไปฉลองกันที่ไหน
ดูจะมีความเสี่ยงและมีคนเยอะแค่ไหน
สถานที่ที่เราไปก็แนะนำด้วยนะคะว่า
คู่รักคู่ไหนนะคะต้องประเมินตัวเอง

แล้วก็เขาก็จะมีเรื่องของแอปพลิเคชันด้วย

ก็เข้าไปประเมินความเสี่ยงตัวเองได้นะคะ
การทานอาหารร่วมกันหรือการมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะ
แนะนำไว้หน่อยละกันค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็แนะนำไปแล้วใช่ไหม